หนูเป็นสัตว์ที่สร้างปัญหาให้กับหลายเมืองทั่วโลก
นะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งในนั้นก็คือกรุงเตฮาลาน
เมืองหลวงของอิราณนะครับล่าสุดที่นั่นต้องทำวิธีพิเศษในการตั้งหน่วยงาน
ขึ้นมาเพื่อจะกำจัดหนูอย่างจริงจัง
ถึงขั้นใช้สไนเปอร์มาซุ่มยิงเลยนะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
กลางดึกในกรุงเตฮารานเมืองหลวงของอิราณ
มีชายชะกันเดินอยู่บนถนนพร้อมกับปืนสไนเปอร์
แสงเลเซอร์จากปืนส่องไปตามท่อน้ำทิ้ง

ที่กำลังกวนใจชาวเมืองอิหร่านในตอนนี้
มือสังหารหนูท่อในอิราณไม่ได้มีเพียงคนเดียว
แต่หลายคนอาสาเป็นมือเพชรฆาตหนูตัวร้าย
โดยพวกเขาจะได้รับค่าหัวเป็นเงินสดทันที
หากสามารถส่งร่างไร้วิญญาณของพวกมัน
กำจัดอย่างถูกวิธี
ฮัสซันโกดาบาซี่หัวหน้าทีมสไนเปอร์หนูบอกว่า
หนูแต่ละตัวจะมีค่าหัวประมาณ สิบ บาทต่อตัว
และผลที่ได้คือมีคนมาร่วมยิงหนูมากขึ้น
แต่ละคืน เราจะมี หนู ประ มาณส องร้อย ถึง สาม ร้ อย ตัว بیش از دویست تا سیصد سال داشتن شهری رو دادن و.

ขนส่งสินค้าตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
วันนี้หนูกลายเป็นปีศาจในชีวิตประจำวันของคนอิราณ
ลุกลามเป็นข่าวลือที่แพร่สะพัดเกี่ยวกับหนู
โดยเมื่อไม่กี่เดือนก่อนมีข่าวลือในสังคมออนไลน์บอกว่า
พบหนูท่อในกรุงเตฮารานกลายพันธุ์
จนมีตัวใหญ่หนักกว่า ห้า กิโลกรัม

ปัจจุบันมีหนูอยู่กับคนอิราณมากถึง เจ็ดสิบ ล้านตัว

โดยเจ้าหน้าที่ของอิราณเชื่อว่า
น่าจะมีหนูอยู่ในเมืองหลวงของอีรานมากที่สุด

แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่กังวลมากที่สุดก็คือ
การใช้ชีวิตโดยเฉพาะการจัดการขยะของคนอิราณเอง
ที่ยังเอื้อต่อการขยายพันธุ์ของหนูอยู่
ฮามิดเลซาอาเตฟี่ผู้จัดการหน่วยควบคุมหนู
ระบุว่าจากความเชื่อของคนที่นี่ที่เชื่อว่า
อาหารเป็นสิ่งที่ต้องให้ความเคารพ
พวกเขาจึงไม่ยอมทิ้งเศษอาหารลงถังขยะ
เพราะมันจะไปแปดเปื้อนกับขยะอื่น

และการขยายพันธุ์ของหนูมากขึ้น

ทุกคนหวังพึ่งห้องเรียนและคุณครู
ซึ่งจะมีส่วนช่วยปลุกจิตสำนึก
ให้เด็กได้รู้ถึงอันตรายที่แท้จริงของหนู
ที่ไม่ได้น่ารักเหมือนในการ์ตูน
และปลูกฝังให้พวกเขามีอุปนิสัยรักความสะอาด

ไม่ใช่สวรรค์ของหนูอีกต่อไป
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน